พาไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ

เพราะว่าอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดัง

เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ก็ได้มอบไข่ไก่สดและน้ำดื่ม
จากที่สาธุชนนะครับนำไปแก้บน

โรงเรียนท่าตลาดโรงเรียนโสดศึกษา

และโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับ
ก็เพื่อไปเป็นโครงการอาหารกลางวัน

ก็มีผู้แทนและนักเรียนมาเป็นผู้รับมอบ
แห่งละ สามพัน ฟองเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ามาแก้บนกัน
เพราะฉะนั้น ไข่เหลือเยอะก็เอาไปให้กับน้องๆหนูๆนี่แหละอาจารย์แป๊ะก็เปิดเผยว่า ไข่ไก่สดทั้งหมดนะครับที่นำไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนและโรงพยาบาลรวมถึงวัดต่างๆในครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งของที่มาแก้บน ค่ะ

หากเก็บไว้นานเนี่ยมันจะเสียไง
ก็นำมามอบให้กับนักเรียนในโครงการอาหารกลางวัน

และตามวัดที่จัดกิจกรรมต่างนะครับ
ซึ่งผู้ที่มาแก้บนก็ได้รับอนิสงผลบุญ

ก็ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยเขาจะไปไหว้กัน

ค่ะไปขอพรถ้าเกิดสมหวังเนี่ยก็จะเอาไข่มาแก้บน

ริงนะใช่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อเนี่ยนะ

ใครที่อยากจะมีโชคมีลาบมีความหวัง

ทุกคนก็ต้องอยู่ด้วยความหวังแล้วครับอยู่ด้วยความเชื่อเลยครับ